เล็งว่าจะไปทำจมูกไปแก้จมูกอะไรบ้างไหมคะ

ผู้หญิงคนนึงเธอจะไปแก้จมูกคือไปทำมารอบหนึ่งแล้ว

แก้เรียบร้อยแล้วแหละคือเอาอันเก่าออกแล้ว
วันที่นัดไปใส่อันใหม่อะค่ะ

เขาบอกแฟนนุ่มและครอบครัวช็อกมากนะคะ
นี่ค่ะเป็นนาทีที่กู้ภัยค่ะ

น้องอายุยี่สิบห้าปีเองนะคะ
นี่ก็ช่วยกันนำร่างน้องออกมาจากคลินิกเสริมความงามที่ปฐุมธานี

เดินร้องไห้ตามร่างลูกสาวออกมานะคะ

ตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรเนี่ย

พบร่างของผู้ตายนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดชั้นล่าง

แต่ว่าน้องเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ

น้องนิวเนี่ยเป็นเสมียนอยู่ร้านซ่อมและจำหน่ายมอเตอร์ไซค์

ก็เลยหาคลินิกแก้จมูกจนมาเจอที่นี่

แล้วเนี่ยวันนี้คลินิกก็นัดให้น้องนิวมาตอน
โมงใส่ซิลิโคนชิ้นใหม่เข้าไป

ให้แฟนกลับไปรอที่บ้านเพราะว่ามันใช้เวลาตั้งสี่ชั่วโมงแน่
มันนานอะตั้ง๑๑โมงจนถึงบ่าย๓

แฟนก็กลับไปบ้านเอ๊ บ่ายสามโมงแล้วทำไมนิวยังไม่ไลน์มาหาอีกอะ
ก็เลยไปที่คลินิกเลยค่ะโอ้โหนาทีที่ไปถึงเนี่ยนะ
กู้ภัยกำลังวิ่งเอาเครื่องช่วยหายใจเข้าไปข้างใน
เธอตกใจมากก็เลยวิ่งไปสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้รับคำตอบมาว่าตอนที่กำลังรมยาเพื่อทำการศัลยกรรม
อยู่อุณหภูมิในร่างกายน้องนิวก็เพิ่มสูงขึ้นผิดปกติ
แล้วหัวใจก็หยุดเต้นไปเลยค่ะ
ตอนไหนแล้วเราพอจำได้ไหม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนำให้นั่งไปกับผมเดี๋ยวผมนำรถคันนี้ไป รถรถ ดมยา
น้าชายผู้ตายร้องไห้เสียใจอย่างหนักเลยนะคะ
บอกทำใจไม่ได้เพราะว่ารักหลานคนนี้เหมือนลูกอะ
มาเองกับมือตั้งแต่เด็กแล้วก็พามาทำงานด้วย
คือจริงไม่ใช่ว่าเธอจะไปทำที่ไหนก็ได้นะไอ้เรื่องคลินิกเนี่ย
เห็นว่าหลานสาวเนี่ยทั้งปรึกษาทั้งหาข้อมูลหาคลินิกที่คิดว่าดีที่สุด
มาเจอคลินิกนี้เหมือนก็เป็นคลินิกชื่อดัง
แถมราคาค่าใช้จ่ายนี่ก็สูงนะหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ก็ยอมตัดสินใจมาใช้บริการเพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัย
คลินิกบอกว่ากรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นได้โอกาสคือหนึ่งในแสน
แต่ครอบครัวบอกเอาจริงคุณชี้แจงทางการแพทย์มา
ผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดจากความบกพร่องไหมหรืออย่างไร
เพราะว่าหลานเองเป็นคนสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวเลย
ก็ต้องรอดูเรื่องของผลชนสูตรศพอะค่ะ
ในเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อน ว่าเป็นหนึ่งในแสน
ทำไมมันเกิดขึ้นได้และหนึ่งในแสนในการดูแลล่ะ
คุณไม่คิดว่าแสนคนนั้นจะเป็นลูกหลานของคุณบ้างเหรอ
มันก็ต้องมองครับว่ามันเป็นยังไง
ทำไมปล่อยให้เสียชีวิตณตรงนั้นได้
เรื่องนี้ถ้า ทุกคนจะรู้ว่า
โอ้โหก่อนจะเกิดเป็นคนแต่ละขึ้น
สวยสักครั้งเนี่ย มันเจ็บปวดมากนะครับ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้ตายด้วยนะคะ

แต่ก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
ส่วนร่างลูกสาวก็จะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่

บอกค่ะบอก แล้วมันไม่ใช่ถูกด้วยใช่ไหม ก็

ก็ทั้งเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง

ทางคดีนะคะตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกร
เชิญตัวคนในคลินิกเจ้าของคลินิก
แล้วก็แพทย์ในเหตุการณ์มาสอบปากคำแล้ว

ผู้ตายส่งพาชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ